สนับสนุนเมืองนี้คือแซวท์แอฟริกา
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาริยา
รู้สึก ดีใจมากที่ทุกคนเชื่อในมาเรียมาก
มันก็แค่รู้สึกก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้
เท่าที่ทุกคนคาดหวังแต่ว่าเราทำได้เต็มที่

แล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็สนุกด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตัดจากหน้ามาริยามาหน้าดิฉันก็เสียอารมณ์นิดหน่อยนะคะ

คุณผู้ชมคะคือแท็กล่าสุดในโซเชียลมีเดียเนี่ย
สำหรับน้องมาริยาเนี่ยก็คือมงไม่ลงยังคงรักเธอนะคะ
เป็นการปลอบใจว่าไม่เป็นไรอย่าเสียใจอย่าผิดหวัง
เพราะมาริยาทำดีที่สุดที่เธอจะทำได้แล้ว แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศอย่างสมภาคภูมิแล้วนะคะ
แล้วก็เช่นเคยเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประกวดนางงามทีไรเราอยากจะรู้เรื่องกับเขาทุกทีเลยนะคะ
ปีที่แล้วก็น้ำตาลปีนี้มารยาปีนี้น่าสนใจมาก
เพราะเราเนี่ยเต็งเต็งเต็งเต็งคือไม่มีใครคิดว่าเอางี้ถ้าไม่ได้มงกุฎยังไงต้องยืนอยู่ในสามคน
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมแต่ แต่ออกมาแล้วว่าไม่ใช่คำถามก็คือว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะคะ
ก็มีพูดถึงหลายเรื่อง
ตอบคำถามอาจจะเป็นเรื่องหลักนะคะ
อาจจะมีเรื่องของชุดที่สวมใส่หรือความตื่นเต้นนะคะ
บุคลิกต่างคือทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะลองคุย
และ วันนี้คือสองคนวันนี้แขกสองคนวันนี้เนี่ยนะคะจะอธิบายให้ฟังได้
แม้ว่างานที่เขาเคยทำจะเกิดขึ้นหลายปีแล้ว
แต่เป็นงานในระดับเวทีเดียวกัน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเคยจัดประกวดนางงามจักรวาลในบ้านเรา
สองคนนี้ค่ะจัด
และสองท่านนี้ค่ะมา
แล้วสองท่านนี้พูดไฟแลบเลยค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการดิฉันไม่รู้จะเหลือเนื้อหาอะไรคุณผู้ชมได้ฟังบ้างนะ

เพราะวันนี้มาริยาตลอดทั้งวันสำหรับประเทศไทย

คือก่อนหน้านี้มากับเราในข่าวลักษณะอื่น
แต่วันนี้มาในฐานะคนที่เคยจัดการประกวด

ไม่เอานะคะไม่พูดเรื่องคดีนู้นคดีนี้นะคะ
เอาเรื่องนี้อีกหนึ่งท่านทำมาด้วยกันปลุกปั้นมาด้วยกัน
วันนี้ไม่รู้จะแนะนำยังไงค่ะกูรูนางงามค่ะ

ต้องระวังเหนียงหย่อน ด้วยนะฮะ นี่

เพื่อให้ทุกคนรู้นะ เวลาเขาสอนในนางงามจักรวาลเขาโบกมือเนี่ยเขาจะสอนยังไงรู้ป่ะ ยังไง

เช็ดกระจกอะ ขึ้นลงอะ ไม่เขย่าไง เออ เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนไหม เต็ง เหนียงจะได้ไม่เขย่า ถ้าแกว่งแรงเหนียงเขย่า อ่า อ๋อ
เต็ง เต็งเต็งเต็งตุบ เบา

คือหนึ่งคือจริงๆแล้วทุกคนหวังหมด พี่ก็อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาดูนะ
เพราะว่าชอบน้องคนนี้ พี่ว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกบุคลิกที่ดีมาก
ชอบความสง่าของเขานะ ความสง่า จริงๆแล้วนึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องเข้าสามรอบสาม

มงลงที่เราหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาต้องยืนสามคนสุดท้าย

โชคดีว่าเขาไม่ชนะนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ

เมกา พี่ธอมคะน้องขอร้องเอาทีละเรื่อง
เอางี้ถามพี่ธอมก่อน พี่ธอมมาริยาไป พี่ธอมคิดว่าเข้าถึงรอบไหนคะ?
ให้แฟร์เลยนะ พี่นึกว่า เขาจะชนะเอา แฟร์เลย

สองฟังไอ้ตอนจำได้ที่เขาบอกคนที่จะเข้ารอบ สิบหก ก่อนเลยเนี่ย

คนนี้ใช้ได้ คนนี้ดูมีแวว
ใช่ไหมแล้วตอนให้แฟร์นะ ตอนนี้เขาใส่ชุดไทยเนี่ย
หมูชุดนี้เป็นชุดที่พี่ประทับใจมาก
คือเป็นชุดแนวไทย แต่ได้ความสากลเยอะมาก
ใช่ไหมแล้วก็เป็นสีที่เหมาะสมกับภาวะของประเทศไทยเราวันนี้
คือความสง่าของเด็กคนนี้สูงมากใช่ไหมครับ

คนไทยเราตัวเราแค่นี้นะ เราดูสง่ากว่าตลอดเวลา
คือด้วยความสูงความสง่าของมาริยาถ้าดูสองคนที่มาด้วยกันเนี่ย
คือเรากินขาด เรากินขาดแน่
เพราะฉะนั้นพี่ธอมคิดว่าสามคนมารยาต้องได้ยืน

เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปพี่หนุ่มก่อน

ถ้าคุณจะมองเวทีประกวดนางงามจักรวาล

พี่หนุ่มพี่หนุ่มกะว่าน้องเข้าแค่ไหน

พี่ก็เผื่อใจไว้นิดนึง เพราะว่าเรา
พี่ว่าทุกประเทศก็ต้องเชียร์ประเทศของตัวเอง

มีโอกาสมากที่จะจับมือเป็นคู่สุดท้าย

ทั้งสองท่านยอมรับแอฟริกาใต้มาตั้งแต่แรก
แต่เราก็คิดว่าเด็กเราต้องไปยืนทาบกับเขาได้

แล้ววันนี้ปรากฏว่าสามน้องไม่เข้า
ตอนสามน้องไม่เข้าเนี่ยพี่หนุ่มรู้ตั้งแต่ตอนไหน

ไม่รู้ไปเอาสมองอะไรมาจำตัวเลขอะไรต่ออะไรได้ด้วย
เห็นเลยว่าคือความรู้ตัวเตรียมมา

แล้วก็เป็นการตอบคำถามที่สบายๆเหมือนกับว่าเขาก็ พูดแบบเนี้ย ใช่

คือมันเหมือนเป็นปฏิกิริยาที่มันธรรมชาติ
เขาคุยเรื่องนี้เขารู้เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาคิดอย่างนี้
พอถึงไทยปั๊บพอเขาตอบคำถามจบปั๊บพี่มีความรู้สึกว่า
หลุดไหม จะหลุดไหม

แต่ว่าน้องเนี่ยตอบคำถามแล้วไม่ได้ขยี้
ไม่ได้เอาวิญญาณของจอมขวัญเข้าไป ไม่ได้ขยี้อะไรเลย

แต่ in all fairness เขาตอบไม่ตรงประเด็น
คำถามที่ถามออกมาเนี่ยก็คือว่า
การพัฒนาของของสังคมเนี่ยอะไรไปไปหน้าที่สุด
จริงแล้วน้องเนี่ยเขาพยายามจะตอบเรื่องเด็กนะ

แต่เขานำไปตอบอะไรเกี่ยวกับคนแก่ก่อนเนี่ยคนเลย

แล้วเขาก็พยายามจะอ้อมกลับมา

แล้วมีหมัดฮุกให้คนจดจำ

บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ เราได้คำถามยากไปหรือเปล่า พี่ทอมยากไปไหมคำถามไม่ยาก ไม่ยาก ไม่เคยแล้วไม่มีกับแหมเขาจะให้คนไทยแพ้แล้วให้คำถามยากนะไม่มีอันนี้มีไปคิดเลย ไม่มีอะไม่มี คืออย่างนี้พี่มีความรู้สึกแบบนี้อะว่าไอ้คำถามยากหรือไม่ยากเนี่ยสำหรับพี่ไม่ใช่ประเด็น เพราะ
ว่าถ้าเป็นคำถามยากแล้วตอบได้มันคือคำถามง่าย แต่ถ้าคำถามง่าย
เลย อันนี้ต้องขึ้นเวที เจอคนในห้องมากกว่า สองพัน คน คนดูทั่วโลกมากกว่า ห้าร้อย ล้านคน แต่ที่คงเครียดมากกว่านั้นก็คือว่า พูดจะเห็นภาพเลย
ตัวเองก็รู้ว่าความหวังของประเทศไทยทั้งประเทศ

อันนี้ต้องให้แฟร์กับเด็กหน่อยเพราะสิ่งที่พี่สังเกตก่อนตอบคำถาม
พี่ยังแปลกพี่เนี่ยนั่งดูกับภรรยาพี่อยู่ปุ้ยอะนะ

คืออย่างนี้การพูดต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้
ไม่ได้พูดเหมือนกับเรานั่งคุยกันสามคน

คนดู ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านคนกำลังนั่งดูพร้อมเรา
สองกรรมการที่กำลังนั่งให้คะแนนเรา
นั่นคือกรรมการที่พยายามหาข้อบกพร่องของเรา
แล้วก็ สาม คนดูที่อยู่ในฮอสองสามพันคนที่พี่ทอมบอกเนี่ย
บางคนเชียร์เรา แต่ส่วนมากไม่ได้เชียร์เรานะ

เราจะต้องมองหน้าของคนที่มีสายตาอมหิตใส่เราเปล่า

มันก็จะมีหลายคนที่ ไม่ได้เชียร์เรา ไม่ ก็ให้แฟร์ไงเห็น ไหม อ๋อ

ดังนั้นเนี่ยน้องก็ไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่เป็นมิตร
ดังนั้นบรรยากาศ ห้า คนสุดท้ายเนี่ยมันกดดัน

แสดงว่าทั้งสองท่านเห็นแล้วว่ามารยาเปลี่ยนไปตอนเข้าห้าง

แล้วมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่หนุ่ม
กรรมการเนี่ยไม่ได้มอง

โดยมากแล้วกรรมการจะถือว่าทั้ง ห้า คนเนี่ย
มีความงามที่ใกล้เคียงกันถูกไหมพี่ธอม

ดังนั้นสิ่งที่กรรมการจะต้องตัดสินก็คือ
ใครสามารถจะทนต่อแรงกดดันได้

ใครที่เอาสถานการณ์อยู่ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
เขาไม่ตัดค่าความตื่นเต้นให้เลยเหรอคะ?

ไม่ได้เป็นองค์กรนานาชาติ

ก็คือว่าเขาอยากหาพนักงาน
ที่จะเป็นตัวแทนขององค์กรเขาไปอีกหนึ่งปี
พนักงานนี้ควรจะมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญที่สุด

เพราะเวลาคุณไปยืนอยู่ประเทศไหน

คือครบองค์ประกอบที่พี่ธอมบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา ดูดูดูความยิ้มของน้องเขาสิ

ได้แล้วอะเขายิ้มยังไงก็สวยอะ วันนี้พี่ขอเป็นลูกเกดนะ

ฉันจะตอบอะ ฉันจะตอบฉันจะยื่นเช่นไร

พี่เนี่ยตกใจนะ เพราะไม่สวยเลย ในสายตาพี่นะ อ่า

เขาบุคลิกเขาดีมากใช่ไหม
เขาถึงมารอบ ห้า สุดท้ายไง

จะบอกบางทีมันไม่ได้สวยห้าคนนะ

มันไม่ใช่ว่าไอรายการที่เราดูเนี่ย

ที่เราเห็นเมื่อเช้านี้คือโชว์โชว์หนึ่งเท่านั้น

แล้วก็ในการเก็บตัวเขามีการประกวดในรอบต่างมาแล้ว
เช่น รอบชุดว่ายน้ำบวกรูปร่างหน้าตา

ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์กับคณะกรรมการตัวต่อตัว

จะไม่กล้าพูดอะไรที่ทำให้คณะกรรมการเนี่ย
ติดใจเขาตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงรอบสามคนสุดท้าย

นาทีสิบนาทีไม่เกินนี้
เดี๋ยวนะคะพี่ก็ใช้คำว่าสัมภาษณ์งานเหมือนพี่ธอมบอกเหรอ

นี่คือหาพนักงานของบริษัทเหรอ

มาถึงเมื่อสักครู่นี้ขอค้างไว้สองสามประเด็นที่พี่หนุ่มบอกว่า
คือการตอบคำถามพอพี่หนุ่มฟังจบ

จากที่คิดว่าจะไปยืนสองคนกับแอฟริกาใต้

พอมาขยี้เข้าไปอีกนิดนึง
คือจริงรู้สึกได้ตั้งแต่ก่อนตอบคำถามว่า

มาริยาหรือมาริยาเขาเราเรียกเขาอย่างเขาเรียกกัน
ขอเรียกมาริยาก่อนได้ไหม เดี๋ยว ไม่พี่อยากรู้พี่อยาก มาริยามาริยา ช่วยช่วยช่วยช่วยพิมพ์กันมาหน่อย สำเนียงดิฉัน

พี่หนุ่มคือทีนี้คำถามคือว่าถ้าเราพูดแบบตรงไปตรงมา
คือการที่มารยาไม่ได้เข้าสามเนี่ยไม่มีอะไร

ไม่รู้สึกโกรธเครื่องกรรมการไม่รู้สึกไม่เป็นธรรม
คือเราเข้าใจได้ที่น้องไม่ได้เข้า สำหรับ
พี่เข้าใจได้คนอื่นเข้าใจได้หรือเปล่าไม่รู้

ว่า ห้า คนพอเข้ามาแล้วเนี่ยความงามต้องยกไปอยู่อีกซีกหนึ่งละ

มาริยากดดัน
แล้วก็รู้สึกว่าขาดพลังไหมฮะ
พี่จะบอก ขาดไอ้พี่จะบอกกลับไปคำของลูกเกดนะเราใช้คำว่า ขาด พลัง

เขาขาดคือพี่เห็นความเครียดของน้องก็เลย
ก็พี่แปลกดีอะตอนนี้พี่ดูรายการอยู่เนี่ย
รายการจอมขวัญเนี่ยกำลังไลน์มาหาพี่พอดี

พี่เลยบอกเลยนะว่า เดี๋ยวรอดูตอบคำถามก่อน

แล้วพอเขาส่งกลับมาบอกไม่ชนะแล้วนะ
เพราะว่ามันขาดไอ้เขาเรียกว่า
คำว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะมองว่าโอเคสวยงามอย่างเดียวใช่ไหม
แต่พี่ต้องบอกกันว่าสวยงามเนี่ยมันมาจากไหวพริบ
มันมาจากบุคลิก มันมาจากออร่า มันมาจาก inner ใช่ไหม

ตอบยากใช่ไหมหรือมิสจาเมกาโอเคมิสจาเมกาตอบได้นะเพราะไม่สวยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออพี่ไม่ไม่ไม่ไม่อยู่ในสายตาพี่ก็แล้ว กัน อ่านะ เขาก็มีของเขา นะ อ่า ในมุมของพี่ทอม อ่าทีนี้เดี๋ยวขอปิดท้ายที่พี่หนุ่มก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อพี่หนุ่ม ฮะ
การที่ตอบคำถามออกมาแล้วพี่หนุ่มรู้สึกยังไง
แล้วมันก็เป็นไปแบบนั้นเนี่ยนะคะ

คือเรามักจะพูดอยู่เสมอเลยเวลาประกวดนางงาม
ห่วงเรื่องตอบคำถามห่วงเรื่องตอบคำถาม

ทำไมมันตอบขนาดใช้รายละเอียดได้

พี่เชื่อว่าทางกองประกวดนี้ควรจะต้องเตรียมเรื่องนี้ให้มาก

กองประกวดหลายกองประกวดไม่ได้หมายถึงเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
เราไปคำนึงถึงความสวยงามทางกายภาพ
เสื้อผ้าหน้าผม เรื่องอื่นๆ ถูกต้อง
แต่เราลืมใส่อาหารสมองไหวพริบปฏิภาณลงไป
ได้มีการเตรียมได้มีการโค้ชเรื่องการตอบคำถามไว้แล้ว
แต่อาจจะเป็นการตอบคำถามคุยกันแบบนี้สองคน
คุยกันแบบนี้ สาม คนลองตอบคำถามซิอย่างนี้อย่างนั้น
แต่น้องเนี่ยด้วยความที่ย้อนกลับไปว่า
น้องเนี่ยเป็นนางงามมือใหม่ป้ายแดง
น้องอาจจะมีความเป็นนางแบบมาสิบกว่าปี
แต่ในด้านของการเป็นนางงามเนี่ยน้องไม่มีประสบการณ์
คือเราจะไปคิดไม่ได้ว่ามารยาอยู่ในวงการชินกับกล้อง
คุ้นกับคนคนจำนวนมากในที่สาธารณะ

การเป็นนางแบบเนี่ยทุกคนอาจจะไปโฟกัสที่เสื้อผ้า

และไม่ต้องไม่ต้องตอบคำถามเพื่อจะต้องเรียกคะแนน
เพราะนั่นไม่ใช่การประกวดนั่นคือโชว์ของเขา
ขออีกนิดพี่หนุ่มคือเรามองเนี่ยนะคะยืนกันห้าคน

คือมองโอ้โหมันเด่นมากพี่มันเด่นมาก

เพราะฉะนั้นมันแปลว่าในห้าคนอย่างที่พี่บอก
คือกรรมการเขาไม่ได้มองว่าต่างกันเท่าไหร่แล้ว

คือพอมาห้าคนเนี่ยใครก็ได้ที่
ทัศนคติความคิด inner และออร่าออก
และ เอาเวที อยู่ถูกต้องฮะ จะ เข้าไป

แค่นี้เอง โดยที่โทษน้องไม่ได้เลย
เพราะไอ้ความตื่นเต้นเนี่ยมันมีจริง
ใช่ไหมครับ ความกดดันมันมีจริง

โซเชียลมีเดียที่ต่อว่านู่นต่อว่าเนี่ยใช่ไหมครับ

เพราะจริงแล้วพี่ไม่ชอบอย่างที่บอกเราแพ้

เออใช่ไหม เขาเขาไปได้อะ เฉพาะผู้เข้าประกวดยังเก้าสิบสอง บนเวทีอ่า
แล้วเขาก็หนึ่งในห้านี่พี่ว่าก็มหัศจรรย์แล้วนะ ฮะ
แล้วอย่าลืมนะ ห้าร้อย ล้านคนก็รู้จักประเทศไทยมากขึ้น
ก็เห็นความสวยงามของชุดของประเทศไทยความสวยงามของน้องคนนี้
งั้นเราหยุดพูดว่าน้องคนนี้แพ้ก่อนได้ไหม

เขาชนะแล้วในการที่เขาได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติเราไป

ถูกต้อง เราควรจะถามว่าแล้วทำไมเขาไม่ได้มงกุฎเต็มที่

ว่าเด็กคนนี้อาจจะไม่เหมาะสม

เพราะมาจากการที่เขาตอบคำถามและจับประเด็นไม่ได้

เอาเข้าจริงพอเราไปนั่งฟังของห้าคนที่ได้
อย่างที่พี่หนุ่มบอกคือถ้าตอบได้

แต่ถ้าตอบไม่ได้ มันก็ยาก มันคือยาก

คือทั้งห้าคำถามเนี่ยเอาเข้าจริงไม่ใช่คำถามที่ตอบได้ง่ายเลยนะ

สำหรับคนที่จะรับผิดชอบในการเป็นนางงามจักรวาล

คำถามนี่แหละที่เรามักจะห่วงทุกปีเลยว่า
เด็กเราต่อให้สวยและพร้อมแค่ไหน
คำถามเนี่ยวิธีการตอบมันต้องเป็นแบบไหน
กรรมการที่นั่งอยู่แต่ละประเทศที่เขาจัดเนี่ย
ถึงจะมองเห็นว่าเราเหมาะแล้วที่จะเข้าไปรับมงกุฎสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo ตัวตนของคนจริง
คุณผู้ชมขออนุญาตนำประเด็นจริงมันก็เป็นประเด็นเปราะบางนะคะ
เพราะมีการต้องพูดถึงการพาดพิงนะคะขออนุญาตแบบนี้
มันมีประเด็นเรื่องของชุดที่มารยาใส่ในรอบสุดท้ายด้วยนะคะ

หรืออย่างนี้ดูโป๊ไปไหมมีผลไหม
หรือน้องใส่แล้วส่งหรือว่าเสริมรูปร่างน้องไหม
หรือใส่แล้วกังวลต่อความมั่นใจ
ในการที่จะตอบคำถามในการเดินในการยืน

คือเอาอย่างนี้นะคะประเด็นชุดเนี่ยเป็นประเด็นไหมสำหรับนางงาม

จะ ให้น้ำหนักไปในทางโจมตีจะโจมตี

ชุดสีเข้ม เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรเขาโจมตีเพราะอะไร

รูปแบบไม่สวยบ้างหรืออะไรสารพัดเรื่องอะฮะ
ไม่ส่งนางงามอะไรอย่างนี้

ไม่มีความรู้ด้านการออกแบบเสื้อผ้า

แต่ทีนี้พูดในแง่ว่าดูนางงาม เวทีการประกวดนางงามมาเยอะ ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือชุดเสื้อผ้าเนี่ย
ควรจะเหมาะกับนางงามที่เข้าประกวดคนนั้นๆ
อย่างมาริยาเนี่ยเป็นนางแบบจ๋า
ไม่ใช่ผู้หญิงที่มีหน้าอกเอวสะโพกแบบนางงาม
เขาเป็นนางแบบที่ตัวแบนผอมแล้วก็ตัวสูง
ความเว้าโค้ง อ่าเพราะเขาเป็นนางแบบ อ่า ไม่มี เขาเป็นนางแบบ
ซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรนะฮะแต่หมายความรูปร่างเขาเป็นแบบนี้
เสื้อผ้าที่เป็นชุดสีเข้มเนี่ยเมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ย
ทำให้มาริยาเนี่ยยิ่งดูตรง
พอสีทึบลงไปเนี่ยทำให้เขายิ่งดูตรงไม่มีทรวดทรงเลย
ขอแทรกนิดเดียวพี่หนุ่มแต่ว่าแต่ว่าชุดมันไม่มีคะแนนชุดนี่
คะแนนชุดมีค่ะเขาเขาอ่ามีว่านางงามจะต้องดูสวยในชุดนั้นๆ
เขาถึงเรียกว่าการประกวด รอบชุด รา ตรี เขามีevening gown อ๋อ
นางงามจะต้องดูดีในชุดราตรีที่ตัวเองเลือกมา
เวลามีคือมีว่านางงามใส่แล้วสวยคือตัวเขาสวยไหม
ตัวเขาสวย ไหมใส่ แล้วส่งไหมเหมาะไห มเขาเอา ชุดอยู่ไหม มันส่งไหมอ่า ค่ะ
พี่ว่ากรรมการมองตรงนี้ด้วยว่าเวลาเดินแล้ว
นางงามเป็นยังไง movement เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าพอพี่เห็นชุดอันนี้ออกมาแล้วเนี่ย
พี่พูดคำแรกเลยว่า เป็นชุดไทยที่พี่เห็นแล้วว่าสวยที่สุด

พี่เลยรีบโทรไปหาเพื่อนพี่ใช่ไหมเป็น

พี่ถามว่าใครทำชุดเนี้ยเขาว่าหมูทำ
บอกเหรอพี่ชอบชุดนี้เพราะอะไร
เพราะเป็นชุดลายไทย ที่สากลมาก อ่า
พี่ชอบในการที่มันเป็นไทยเซ็กซี่ ใช่ไหมครับ อ่า
พี่เข้าใจที่น้องพูดว่ามันอาจจะไม่ฟิตร่างกายเต็มที่
แต่ในฐานะที่หนึ่งใช้เหมือนกับผ้าไหมใช่ไหมสอง
สีพี่ว่าเหมาะสมนะ ในสถานการณ์ของประเทศเราอะใช่ไหม
แต่ที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือว่ามันได้โชว์ว่านางงามเราเนี่ย
มีเนื้อมีหนังคือเห็นหน้าอกเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอเค พี่เข้าใจถ้าเกิดชุดมันไม่ฟิตน้องเนี่ย
ก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยเขามีความรู้สึกได้
ว่าไม่มีความมั่นใจ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันก็เป็นการแสดงความมั่นใจของเราอย่างหนึ่ง
แต่พี่ไม่อยากจะบอกว่าเพราะชุดนี้ไม่สวย
เพราะสำหรับพี่เนี่ย อันนี้พี่พี่ยังส่ง message ไปหาหมูเขาเลยทาง Facebook ว่า

แต่ว่าในส่วนของการที่จะนำชุดมาคิดคะแนนเนี่ย

แต่ว่าชุดส่งนางงามเพื่อให้ได้คะแนนรอบนั้นไหม

จะได้เข้าใจเรื่องลงคะแนน กันชัดเจนอะ ยังไงคะพี่
นี่ถ้าตอนเมืองไทยนะ มันก็ยังเหมือนเหมือนกันนะนะ ค่ะ
พอไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาเราไปถ่ายรูปทันทีเลยนะ
ลงจากเครื่องบินปุ๊บเนี่ยเข้าห้องถ่ายรูปเลย

นะเราก็จะใส่ชุด evening gown ถ่ายรูปกันเลย

เขามีกรรมการรอบที่ยังไม่เข้าโชว์
อันนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นกรรมการในวงการ

เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเพราะเขาไม่เวลาไปนั่งตัดสินคน เก้าสิบ คนใน สาม ชั่วโมงหรอก

เขาเห็นอะไรเขาประทับใจอะไร
มันถึงมีเหตุผลออกมาไงว่าทำไมคนนี้เป็นตัวเต็ง

แต่ปีนี้ก็แปลกกับปีพี่
คือไม่ใช่ว่ากรรมการตัดสินอย่างเดียว อืมอืม
ก็มีข่าวหลุดออกมาว่าเฮ้ยรู้สึกคนนี้เป็นตัวเต็งนะรู้สึกคนนี้เป็นตัวเต็งนะ
คนมันก็ตามกระแสไง ใช่ไหมืก็เลยได้ออกมาอ ม

พอ สิบหก คนนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังโซเชียลมีเดียอยู่ด
ห้าคนเลย ไม่ก็ชุดที่อยู่ใน ซึ่งเป็นอีกชุดหนึ่ง ไม่หมายหมายถึงว่าคนละชุดกับที่พี่ทอมบอกว่า
เขาดูตั้งแต่ตอนลงจากเครื่องบิน
คราวนี้คนไทยเราจะโชคดีอย่าง

เราจะได้ top สิบห้า หรือ top ห้าเนี่ยทุกปีเลย

เราจะลุ้นกันทุกปีแต่เราต้องช่วยกันนะ

เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหให้แฟร์นะ
คนไทยไม่ได้เข้ารอบ สิบห้าเนี่ยมาหลายปีมากแล้ว

ขออีกนิดเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเรื่องคำถามแล้วนะ

ตกลงแล้วเนี่ยเรื่องชุดเนี่ยมันจะมีผล
ก็คือตัวนางงามดูสวยไม่สวย
และตัวเขามั่นใจหรือไม่มั่นใจ
ที่จะเดินที่จะยืนที่จะโพสต์และตอบคำถาม
คืออันนี้คือว่าชุดมีส่วนหรือไม่มีส่วน
เชื่อว่าแบบนั้นพี่ เชื่อว่าแบบนั้น อ่า
ทีนี้เท่าที่ดู
อันนี้ขออนุญาตนำประเด็นที่ถกเถียงกันนะคะความ
ความเห็นเนื้อหนังเยอะไม่มีผลอะไรใช่ไหมคะ?

ชุดนี้อย่างที่พี่ทอมบอกเป็นชุดที่สวยมาก

เราบอกได้เลยว่าเป็นงานฝีมือระดับพรีเมียม

พี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะจนกว่าคุณพูดขึ้นมา

แต่ถามว่าอันนี้จะมีบทบาทให้เขาเกรงในการตอบคำถามไหม

อนุญาตที่จะต้องพูดถึงพาดพิงของคนที่ทำงาน
ซึ่งเรารู้ทุกคนตั้งใจ หมูพี่ชอบหมูพี่ชอบหมูพี่ชอบ ช่างคนอื่นพี่ชอบหมู ค่ะค่ะ อะพี่ทำไมเอาตัวรอดคนเดียวคะ ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับเราสองคนคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา ขอคุยสองเรื่องนะคะถ้าทันนะคือหนึ่งการตอบคำถามและสองคือเบื้องหลังในส่วนที่เรา
เห็นออกมาในสื่อกรรมการเขาเห็นมากกว่าเราสัมผัส
มองตากลิ่นอายที่แบบฉันถูกใจคนนี้จริงว่ะพูดเลยมันเข้าหูไปหมดเลยเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงเหรอคะและมันมีผลกับแค่ นั้นหรือส่งผลถึง สองสาม ชั่วโมงสุดท้าย
เพราะมีคนถามว่าในห้าคนบางคนเนี่ยทำไมถึงเข้าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทั้งสองท่านพูดไว้บอกว่าคือเขาไม่ได้ดูกัน สองสาม ชั่วโมงสุดท้าย
ที่เราเห็นตอนถ่ายทอดแล้วมันมันมีผลในการปิ๊งแล้วส่งผลรอบสุดท้ายยังไงคะพี่หนุ่ม
จนถึงเดือนหนึ่งแล้วแต่แต่ละปีที่ไม่เท่ากัน อ่านางงามทำอะไรบ้างนอกจากถ่ายรูปอะไรต่อ
กรรมการจะดูนางงามหนึ่งจากรอบหน้าตาบวกชุดว่ายน้ำ สองรูปร่างหน้าตาบวก เอ่อชุดราตรี ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่มีโอกาสรู้เลยเพราะรอบนี้ไม่ได้มีการถ่ายทอด

นั่งคุยเหมือนสัมภาษณ์งานอย่างที่พี่ธอมบอกเหมือนสัมภาษณ์งาน
บางปีเนี่ยเขาก็จะมีเชิงจิตวิทยา เช่น เอาโพเดียมมาตั้งนางงามเข้าไป
ทำยังไงกับโพเดียมตัวนี้ ไปยืนข้างหลังแล้วแอบแอบเหรอ หรือว่ากระโดดขึ้นไปนั่งบนโพเดียมเลย
หรือว่าเอามือเท้าสะเอวข้างหนึ่ง อย่างเงี้ย ถ้าทำอย่างนั้นพี่ให้ชนะเลยนะ
แล้วแต่ว่าแต่ละปีใครจะทำยังไงกับโพเดียมตัวนี้
เขาก็ดูทัศนคติดูความกล้าแสดงออกของนางงามที่อยู่ในห้องนั้น
ซึ่งคนทางบ้านไม่มีโอกาสได้รับรู้รอบนี้
เป็นคำพูดที่ดีมาก ถ้าเราแฟร์กับการแข่งนางงามจักรวาลเขา
จักรวาลจักรวาลคราวนี้นะ การกล้าในการแสดงออก
กลับไปดูห้าคนสุดท้าย ในห้าคนสุดท้ายเนี่ย
เรารู้สึกว่าคนไหนกล้าแสดงออก คนไหนธรรมชาติที่สุด
ได้สิ่งนั้นมาจริง ๆ แล้วสิ่งเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในเวที สาม ชั่วโมงนั้นไง
มันต้อง เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันแรก ที่เขามา แล้วอะ เขาถึงเป็นตัวเต็งไง ฮะ มันเกิดขึ้นก่อน ตั้งแต่ก่อน
เดี๋ยวขอเห็นภาพขออนุญาตนิดนึงนะคะขออนุญาตพาดพิงขอวิจารณ์คือ ดูเขายิ้ม
ดูเขายิ้มดิดูเขายิ้มดิ ดูเขายิ้มสิดูดูดีคนหนึ่งตัวเครียดจะตายเขายังแบบฉันจะชนะ อ่า
เขาเป็นคนที่ดูธรรมชาติมาก นี่คือสิ่งที่เราต้องการขอ
ขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผม ทรงผมเนี่ยควรจะพูดถึงเยอะ
เรื่องทรงผมเนี่ยคือก็กล้ามากนะที่ทรงผมมาในลักษณะแบบ

ขอนี่แทรกนิดเดียวพี่หนุ่มในฐานะกูรูนางงาม
ตั้งแต่ต้นในในโพลสิบหก คนที่เราทำเล่นๆเนี่ย preliminary อะ
ไม่ได้มองเลย นี่ไงอย่างที่พี่ทอม บอกคือใช่ คงจะมา
ให้กับคณะกรรมการโดยที่ เราไม่ได้ เห็น ใช่ ใช่
พออ้าปากพูด ใน ในตั้งแต่รอบที่เรียกเข้า สิบหก คน โอ้โ ฮ

โอ๊ย อะไรอะผู้หญิงคนนี้ยิ่งพูดยิ่งสวย เรามีความรู้สึกว่าเขาจะ ไหลเข้าไปเรื่ เขามั่นใจมาก เรารู้อืม
ชอบคำนี้จังเลยอะยิ่งพูดยิ่งสวย อันนี้ ยิ่งพูด

แต่ถ้าอะไรออกมาจากปากแล้วมันไม่ดีเนี่ย

แต่ถ้าคุณหน้าตาธรรมดาแล้วพูดอะไรออกมาเนี่ย
ที่พูดเมื่อกี้ ยิ่งพูดยิ่งสวย โอ้โหเป็นคำ ที่ดีมากยิ่งพูดยิ่งสวย ยิ่งพูดยิ่ง สวย

คำว่าไพเราะเนี่ยมันมีจริงใช่ไหม ฮะ
ไพเราะเนี่ยมันไม่ใช่ออกมาจากปากอย่างเดียวนะ
มันทำให้ทั้งบุคลิกทั้งออร่าทุกอย่างเนี่ย

พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่พูดคำว่าคะกัน
ใช่อะไรเงี้ยนี่คือคำไพเราะอะ
เวลาพูดแล้วเนี่ยคนที่ไม่พูดคำว่าคะเนี่ยนะ

คนที่เขาพูดด้วยความมั่นใจ

แล้วพอตอบคำถามรอบห้าคน

จะพูดอะไรออกมาแล้วจะได้คำถามอะไรจะตอบได้ไหม

การคุกคามทางเพศล่วงละเมิดทางเพศ

มั่นใจถึงแม้เขาจะแอบมองคำถามนิดหน่อย

ไม่กล้าใช้คำว่าเอาอยู่กับเขาได้เลยนะ

แล้วถ้าเอาเอาเฉพาะรอบตอบคำถามรอบเนี้ย

ถือมงกุฎไปสวมให้ได้ต้องเตรียมปืนกาวไปยิงให้ติด

เพราะทำผมทรงแบบกล้าหารมาก
มงลง มงลงได้เลยโอเคงั้นงั้นให้แฟร์กับเขานะ

ที่เขาคงรู้ว่าจะมีคนมาติเขาเยอะอะนะ
แต่เพราะอะไรคือให้แฟร์นะ
คุณให้กับประชาชนหรือคนที่ดูคนเนี่ย
เห็นว่าคุณคือเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า

อยากให้แฟร์นะ พี่รู้ว่าพี่เป็นคนที่ไม่หล่อนะ

งั้นพี่ต้องบอกอะว่า อันนี้พี่ไม่ได้ต้องการความเห็นใคร

ได้เหรอ เอาอย่างนี้ได้ไหมพี่หนุ่มคะ

แต่นี่คือสิ่งที่พี่ธอมกำลังจะบอกว่า

ว่าคุณเคารพคุณภูมิใจตัวเองไหม

ถูกค่ะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า
สิ่งที่จาไมกาพูดที่เรากำลังพูดถึงประเด็นจาไมกาเนี่ย

วิธีการจับไมโครโฟน วิธีการเปล่งเสียงออกมาเนี่ย

ว่าเราเตรียมกันยังไงใช่ไหม

คือถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาทุกคนก็จะค่อนข้างกังวล
ตัวแทนของประเทศเราในรอบนี้ถ้าเข้าไปถึง

เรามีบทเรียนแล้วว่าน้องน้ำตาลเองก็จอดรอบนี้
มารีย่าจอดต่อท้ายเลย ใช่

แสดงให้เห็นถึงว่าเรายังไม่ได้ มีการโคชชิ่ง

หรือการพูดต่อหน้าพูดในที่สาธารณะมาก พอ ค่ะ

รอบนี้นางงามเองเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีสติ

เห็นพี่บอกอันนี้พี่อันนี้พี่ไม่ล้อเล่นนะเขาฝึกให้โบกนะ
เขา actually ฝึกให้โบกนะว่าคุณต้องโบกยังไง

นี่ไม่ได้มาจากพี่นะนี่มาจากการฝึกของเขา

ก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ย

ใจเย็นอย่างที่น้องบอกตั้งสติหน่อย
ฝึกกันดีๆ มันไม่มีคำตอบที่ผิดหรอก

คนเขาอยากดูบุคลิกของคนตอบ

ฉันคิดว่าคนแก่
แล้วเขาชะเขาชะชะงักนิดหนึ่งนะ เพราะเขาอะไรเขา

แต่คนดูเนี่ยรู้เลยว่าไอ้คำตอบของเขาเนี่ย

ธรรมชาติแหละ แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่คิดรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตอบผิด

มีความรู้สึกว่ามาริยาเอ่อ

แต่ว่าไม่ได้สรุปอีกสักสองสามคำเพื่อจะ

คือให้มันหนักแน่นใช่ไหม ให้หนักแน่นแล้วก็ให้

ทำสัมมนาเลย วิธีตอบคำถามนางงามจักรวาล

ขวัญช่วยช่วยบอกให้พี่ดูทิ้งได้ไหมพี่อยากรู้ว่าน้อง

มารยาไม่ต้องเสียใจทำดีที่สุดแล้ว
มาริ ยา ไม่ได้ แพ้ ไม่มี อะไรต้อง เสียใจ
หยุดพูดคำนี้มาริยาเพียงแต่ไม่ได้

เราเคยรักเขาแบบไหนเมื่อเขากลับมาเนี่ย
ให้รักเขามากขึ้น ถูกต้อง
จบแล้วค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ